ท่านผู้ชมครับเราตามหาเจ้าของรถคันนี้จนเจอแล้วนะครับ
รถคันหนึ่งที่มีรูปหล่อพระที่โอ้โหพุ่งทะลุกระจกหลังเข้ามา
โอ้โหคนแชร์ภาพนี้ในโลกโซเชียลเยอะมาก
ถูกต้องนี่ฮะ บางคนบอกโอ้โห ไปเขียนนะในในสังคมออนไลน์นะ
บอกแม่จ้าเอ๋เบรกแรงจังเลยนะโยม
ค่ะ นี่อัตมานี่ทิ่มเข้ามานี่เลย อืม
เป็นรูปหล่อพระนะฮะค่ะอยู่ที่ไหนอย่างไรเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ทุกผู้ชมครับเราตามจนเจอแล้วรถคันนี้นะครับ
รถกระบะรูปหล่อพระที่บรรทุกอยู่หลังกระบะเนี่ย
สภาพเสียนพระพุ่งทะลุกระจกหลังจนแตกเสียหายเหมือนกับ
เข้าไปมองอย่างนี้เหมือนกับท่านยื่นหน้าเข้าไปมองด้านในรถนะครับ
คนก็โอ้โหฮือฮากันใหญ่นะครับนี่ฮะ
เจ้าของรถกระบะคนขับรถกระบะคันนี้นะครับนายสมเกียจเทียนส้ม
เขาเป็นเจ้าของโรงหล่อพระด้วยนะครับอยู่ที่นครสวรรค์
นี่ฮะเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุ ได้นำรูปหล่อหลวงพ่อพยอมนะฮะ
หลวงพ่อพยอมเนี่ยอยู่ที่วัดเขาน้อยจังหวัดนครสวรรค์
ได้นำรูปหล่อซึ่งน้ำหนัก หกสิบถึงหกสิบห้า กิโลกรัม
วางไว้ที่หลังรถกระบะเพราะว่าต้องเอาไปเจียฐานพระใหม่
เพราะว่าแกะพิมพ์มาแล้วเนี่ยแต่ว่าชื่อพระที่ฐานไม่สวยพอ
ก็เลยต้องไปเจียใหม่พอเจียเสร็จก็ทำนำขึ้นหลังกระบะ
ขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับมาถึงถนนสายหาดธนงอุทัยธานีอยู่อยู่
มีจักรยานยนต์วิ่งอยู่ข้างหน้าเลี้ยวกระทันหัน อืม
นี่ครับอยู่ดีจักรยานยนต์คันนี้เลี้ยวตัดหน้ากระทันหัน
เขาก็เลยต้องเหยียบเบรกเหยียบแบบเอี๊ยดเลยแล้วนี่ครับ
หล่อของหลวงพ่อพยอมไม่ได้มัดเชือกเอาไว้อืม
วางตั้งเอาไว้เฉยเฉยหลังกระบะส่วนของเสียนของพระเนี่ย
ก็เลยปักปึ้งเข้าไปที่กระจกอืม
กระจกแตกเลยฮะเพราะว่ารูปหล่อพระ หนักหกสิบถึงหกสิบห้ากิโลกรัมอะ
ทะลุกระจกรถเข้ามาเลยอะ นี่บางคนบอกโอ้โห เบรกซะแรงเลยโยม
อัตมานี่พุ่งเข้ามาอย่างนี้เลย เออแม่แล้วให้บังเอิญพอดีเลยนะ
คุณเขียนมาสอนก็ธรรมดาฮะเขาเป็นโรงหล่อพระไงค่ะ
กระจกหลังรถเวลาไปไหนมาไหนเขาก็ต้องติดเบอร์โทรเขาไว้ อืม
กระจกก็หลุดพอดีพอดีเดี๋ยวดูด้านในดูภาพด้านใน
เสียนของหลวงพ่อท่านนะครับ ที่เข้ามาเนี่ย
อ่าดูดูด้านในก่อนด้านในนะ อ่าคือเห็นไหมตรงเนี้ย
จังหวะกระจกที่เขาติดเบอร์โทร กระจกมันหลุดเข้ามาพอดี
แม่พอดีเป๊ะ เห็นไหมคุณเขียนมาสอนเห็นใช่ไหม เห็นค่ะ
คุณผู้ชมเห็นค่ะ ตัวเลขโควิดนี่ใช่ไหมที่เรารายงานทุกวันเนี่ย
สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้าคนอะไรเนี่ยตัวเลขของเราเนี่ย
หรือเขาดูตรงไหนกัน นี่อ่า อะไรที่เป็นเลขอะดู
ก็เป็นหมายเลขโทรศัพท์ของพี่สมเกียจเขานะครับ
เจ้าของโรงหล่อพระนะครับบังเอิญมันหลุดพอดีนะฮะ
แล้วก็มีทะเบียนรถคันนี้เขาก็ไปดูกันเนี่ยนะฮะเห็นไหม
จังหวะทะเบียนหลุดพอดี อ่าหมายเลขหมายเลขโทรศัพท์หลุดพอดี ค่ะ
กระจกก็พังเสียหายฮะ ก็ต้องไปซ่อมกัน อ่า
โรงหล่อพระที่นครสวรรค์ แต่สติ๊กเกอร์หน้าพี่ก็ยังอยู่ ค่ะ
มีแค่เบอร์โทรเหรอคะไม่มีทะเบียน ไม่มี ไม่มี ค่ะ ไม่มี